พาไปดูที่นี่ดีกว่าชาวบ้านที่กระบี่ตกใจเพราะงูหลามตัวที่เนี่ยห้าเมตร ว้าย
กินอะไรเป็นอาหาร ห้าเมตรมาคุณผู้ชม นั่นดิ
มาที่บ้านที่เกิดเหตุกันตั้งอยู่ที่ตำบลอ่าวลึกใต้อำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่
ไปดูภารกิจจับงูตัวใหญ่กัน
ที่เจ้าหน้าที่มาจากสองหน่วยงานนะคะทั้งทีมกู้ภัยมูลนิธิกระบี่พิทักษ์ประชาอ่าวลึก
และเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติธานบกขรณี
จับงูตัวยักษ์ที่บุกไปที่บ้านของประชาชนแบบนี้
การจับงูครั้งนี้ต้องบอกว่าเป็นไปด้วยความยากลำบากนะ
สองคือมันคับแคบพื้นที่มันแคบ

มาโอ้ใหญ่มากเอามาวัดขนาดกันหน่อย คุณ บอกแล้วใช่ไหมว่ามันยาวเท่าไหร่ ห้าเมตรไง เท่าไหร่
ความยาวกว่าห้าเมตร
น้ำหนักสี่สิบกิโลกรัมนะคะ

ที่เรา โอ้เล่ามาในรอบเดือนอะ

จะได้ไปปล่อยคืนตามธรรมชาตินะ
เพราะว่าทางเจ้าหน้าที่อุทยานเขาก็มาด้วยนะ
เจ้าหน้าที่เขาคาดว่างูตัวนี้น่าจะบุกมาที่นี่
เพื่อมาหากินสัตว์เล็กเป็นอาหาร

โดยเฉพาะแบบพวกแมวพวกอะไรมันชอบเข้าซอกคุณนึกออกไหม ใช่
มันก็จะมาดักกินหนูกินแมวอะไรอย่างนี้ค่ะนะ
แล้วก็ช่วงนี้ฝนตกบ่อยก็เลยทำให้สัตว์เลื้อยคลานเนี่ยออกมาเยอะยังไงนะ
อันนี้เจ้าหน้าที่เขาฝากโอ้ยดูดิใหญ่มาก

เจ้าหน้าที่เขาฝากเลยนะ ปิดบ้านกันดีๆนะคะช่วงนี้
คือมันอยู่ข้างนอกโอเคแต่ว่าอย่าให้มันบุกเข้าบ้านเราเลย
นี่ขนาดเจอข้างนอกหัวใจจะวายแบบนี้เลย
ปิดบ้านแล้วก็ดูแลบ้านกันดีเก็บอะไรที่มันลกออกไป
เอาจริงนี่มันก็ไม่ได้อยู่ที่ลกนะ

เมตรอะเอาจริงมันกินคนได้สบายเลยนะ

ถ้ามันกินผมเข้าไปนะ ตัวมันแตกเลยนะ
มันก็ไม่ถึงขนาดนั้นมั้ง อย่าบูลลี่เรื่องน้ำหนัก
ไม่ได้บูลลี่มันงูมันพุงมันขยายมันเวลามันกินมันเขมือบ
คุณนึกออกไหมมันไม่ได้ค่อยกัด
พอมันเขมือบ แต่ผมเชื่อนะมันกินผมเข้าไปยังไงผมก็ไม่ตาย
เดี๋ยวพักมันขย่อนออกมามันน่าจะอ้วกออกมา
รสชาติไม่ดี หนังเหนียวแล้วแหละเออ